อายุสิบสี่ปีนี่ข้างหลังนี่แค้น
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยไปแอบดูแฟนตัวเองอาบน้ำ

ยกขยงไปยกพวกไปไปที่บ้านของคนที่แอบดูเลย
ไปเรียกให้ออกมาระหว่างคุยคุยอยู่

มีดคุณผู้ชมยังปักอยู่

เดี๋ยวจะได้เห็นนะตอนซูมเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแท่ง
โอ้โหนี่ตำรวจสภเมืองกระบี่

แล้วก็หลักการประถมพยาบาลคืออย่าเพิ่งดึงออก
อย่าดึงออกมาเลือดไหลพลักเลยนะ
แล้วคือต้องไปโรงพยาบาลแบบคาแบบนี้ใช่ไหม
ตำรวจกับกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา

น้องคนที่เจ็บเนี่ยชื่อว่านายอดีศรอายุสิบหกปีนะ

ก็ปักติดอยู่แบบนั้นกู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาล
นำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่ไป

เรียกอดีศรที่นอนอยู่ในบ้านอดีศรอดีศรออกมา

เรียกให้ไปคุยกันที่หน้าบ้านครับ

นี่มากัน หกคนนะ

แอบดูแฟนสาวเขาอาบน้ำใช่ไหม

คุณผู้ชมยอมรับว่าไปดูจริงระหว่าง
นั้นครับมีคนคนหนึ่งในหนึ่งในหกเนี่ยนะมาตบอดิศร ตัวพ่อเนี่ยก็พยายามเข้าไปช่วยห้ามแล้วจังหวะนั้นมีอีกคนหนึ่งฉวยโอกาสเอามีดแทงชึบเข้าไปแล้วก็หลบหนีไปเลย

ระหว่างตำรวจกำลังตรวจที่เกิดเหตุอยู่เนี่ยนะ
ปรากฏว่าหกคนนั้นครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอตำรวจแสดงตัวขอเข้ามอบตัวเลย
คนแทงชื่อว่าเด็กชายเอก
นามสมมุตินะอายุสิบสี่ปีให้การว่า
ที่เขาลงมือไปโกรธไม่พอใจที่อดีศร
มันมาแอบดูแฟนสาวของตนเองที่อาบที่อาบน้ำอยู่ที่บ้าน
ก็เลยจะตามมาคุยจะตามมาเคลียร์
แต่ระหว่างคุยผมโมโหก็เลยลงมือ
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันก็ไม่ได้ทำอะไรนะมาด้วยกันเฉย
อันนี้คือคำให้การของเด็กชายเอกคนก่อเหตุนะ
ตำรวจก็เลยพาตัวทั้งหมดไปสอบสวนต่อที่สภ.เมืองกระบี่ครับ
แล้วเดี๋ยวต้องรอดูอาการคนเจ็บก็คืออดิศรว่าเจ็บสาหัสแค่ไหน
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับวัยรุ่นที่ก่อเหตุต่อไปครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าเด็กชายเอกอายุ สิบสี่ ปียังเป็นเยาวชน

ต้องมีสหวิชาชีพเข้ามาสอบปากคำด้วยแหละครับ ใช่ค่ะ